มาติดตามเรื่องนี้กันหน่อยนะคะการพัฒนาเรื่องของการศึกษาไทย นะคะครับ อืม
งานสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาทั่วประเทศนะคะ
วันสุดท้ายก็เต็มไปด้วยเนื้อหาที่เป็นสาระประโยชน์

โดยเฉพาะประเด็นการเน้นให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เป็นโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรมค่ะ
ในการสัมมนาผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาครั้งที่ สามสิบ
นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีผู้อำนวยการศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน
บรรยายพิเศษเรื่องโรงเรียนไทยรัฐวิทยาโรงเรียนสอนคนดีมีคุณธรรม
โดยระบุว่าการพัฒนาการเรียนการสอนของเด็กเยาวชนต้องเน้น ห้า ด้านให้สมบูรณ์
ยกระดับให้คนต่างจากหุ่นยนต์
คือเป็นผู้มีจินตนาการ มีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสำนึก มีความรักสายสัมพันธ์แม่ลูก
และมีความศรัทธามีแรงบันดาลใจ
คุณธรรมก็คือพฤติกรรมหรือว่าจิตสำนึกที่ดี
การพัฒนาการศึกษาก็ต้องยกระดับจิตสำนึกมาก่อนการเรียนเก่ง
ที่ครูก็ต้องปรับการเรียนการสอนให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลง
การเรียนก็ต้องเน้นการลงมือทำมากกว่าการนั่งเรียนทฤษฎีในห้อง
ส่งเสริมการคิดนอกกรอบมีเวลาให้เด็กเนี่ยได้แสดงความสามารถ
และเด็กก็ต้องมีทักษะในการใช้ชีวิตช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
ผมตั้งคำถามถามผู้บริหารการศึกษาทุกท่านครับ
และฝากถ่ายทอดไปถึงผู้บริหารทั้งกระทรวงด้วยครับ
ว่ามั่นใจไหมครับว่าระบบที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย
ตีบทแตกกับทั้งห้าเรื่อง

ท่านกำลังทำระบบในการพัฒนามวลมนุษยชาติ
ให้ขึ้นมาเป็นคนที่ยังดำรงไว้ซึ่งจินตนาการ

ดำรงไว้ซึ่งจิตสำนึก

คุณธรรมจริยธรรมดำรงไว้ซึ่งสายใยรักและผูกพัน
ดำรงไว้ซึ่งศรัทธา
ด้านนายสุเทพชิตยวงศ์เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า
การเป็นผู้บริหารของโรงเรียนไทยรัฐวิทยาต้องเป็นคนดีและเก่ง
เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน
โดยหลักสูตรการเรียนการสอนต้องสามารถสอนให้เด็กๆนำไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างงานในอนาคตได้
ครับ ภาพของไทยรัฐเนี่ย เมื่อสักครู่เนี่ยก็ดูวิสัยทัศน์ เน้นหนักเรื่องความเป็นพลเมืองดีนะ เน้นหนักเรื่องของเทคโนโลยีอย่างซึ่งในนี้
จะมีอยู่นะแต่สิ่งที่อยากจะเรียนกับพี่น้องว่า ผมอยากเห็นผอโรงเรียนไทยรัฐ
ถ้าเราต้องการเห็นเด็กเป็นยังไงนะผอโรงเรียนครูเนี่ยจะเป็นแบบนั้นแหละนะถ้าเราอยากเห็นโรงเรียนดีผอต้องดี
ด้านนายวิเชนโภชนุกูลเลขาธิการมูลนิธิไทยรัฐเปิดเผยว่า
การสัมมนาครั้งนี้เป็นการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
เพื่อยกระดับคุณภาพสถานศึกษาเพิ่มพูนความรู้ทั้งด้านวิชาการ
การบริหารจัดการการมีส่วนร่วมของโรงเรียนครูกรรมการสถานศึกษา
และเครือข่ายต่างๆ การพัฒนาคุณลักษณะของผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยา
ในการทำหน้าที่อย่างต่อเนื่องเพื่อให้โรงเรียนไทยรัฐวิทยา
มีการพัฒนาที่ก้าวไกลค่ะ